เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นช่วงค่ำที่ผ่านมาค่ะเป็นเหตุการณ์บนท้องถนน
บนถนนแถวแถวพระรามเก้านะคะมีรถสองคันขับมาในลักษณะที่ปาดหน้ากันไป
ปาดหน้ากันมาคันหนึ่งเป็นรถเก๋ง คันหนึ่งเป็นรถพลิกอัพ ครับ
กันไปปาดกันมาแล้วโมโหถึงขั้นจอดรถแล้วลงมาทะเลาะกัน
แต่มันทะเลาะกันหนักถึงขั้นที่คนขับรถเก๋งอะค่ะเขามีมีด
พอลงมาจากรถเอามีดแทงคนขับรถพลิกอัพ
แล้วคนขับรถพลิกอัพตอนแรกยังไม่เสียชีวิตนะแต่คาดว่าเสียเลือดเยอะ
สุดท้ายเสียชีวิตทีนี้คนแทงเขาพอเห็นว่าโอ้โห
แทงเขาจนเขาเสียชีวิตตัวเองช็อกช็อกเหรอช็อกไปเลย
ถึงขั้นที่กู้ภัยต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงค่ำที่ผ่านมาค่ะ
รถเก๋งยี่ห้อฮอนด้าซีวิกสีขาวทะเบียนเก้ากไก่สศสองสามแปดสามกรุงเทพ
กับรถพลิกอัพเป็นรถกระบะโตโยต้าวีโก้สีบรอนเงินทะเบียนบใบไม้ขอไข่เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดกระบี่ค่ะ
สองคันนี้ปาดกันไปปาดกันมาบนถนนพระรามเก้าขาเข้า
ใกล้แยกรามสูร แล้วก็จอดลงมาทำร้ายร่างกายกันถึงขั้นเสียชีวิตนะคะ
ผู้ที่เสียชีวิตคือนายยิ่งพันธ์เทียนเจริญอายุห้าสิบหกปี
ประยุระจตุพรอายุยี่สิบเจ็ดปี อยู่ในอาการช็อกเลยนะคะ
ช็อกอยู่ในรถสุดท้ายก็ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาลปิยเวท
จากคำบอกเล่าของเจ้าหน้าที่กู้ภัยป่อเต็กตึงและคนเห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ
นายสรุติกับนายยิ่งพันธ์ขับรถปาดหน้ากันไปปาดหน้ากันมาจนถึงจุดเกิดเหตุ
บนถนนพระรามเก้าทั้งคู่จอดรถ ลงมาจากรถ
แล้วก็ทะเลาะกันถึงขั้นลงไม้ลงมือกัน นายสรุติคนขับรถเก๋งเนี่ยค่ะ
มีมีดเอามีดเนี่ยแทงไว้ที่ชายโครงด้านซ้ายกับต้นขาซ้ายของนายยิ่งพันธ์
นายยิ่งพันธ์ก็เดินกลับเข้าไปนั่งในรถของตัวเองนะคะ ครับ
แต่ว่าก่อนนั่งหยิบเหล็กคาดว่าเป็นที่ล็อกเกียร์ค่ะ
ปลาใส่กระจกหน้ารถเก๋งของนายสรุติ นายสรุติก็เลยขับรถแซงออกไป
ตอนนั้นเนี่ยนายยิ่งพันธ์ยังพอมีสติ ขับรถตามค่ะ
ตามไปได้สักร้อยเมตรคาดว่าน่าจะช็อกเพราะว่าเสียเลือดเยอะ
ต้นขาด้านซ้ายน่าจะไปตัดเส้นเลือดใหญ่พอดี หมดสติ
รถไปพุ่งชนท้ายรถของนายสรุติ นายสรุติลงจากรถเดินไปหานายยิ่งพันธ์
พอเห็นนายยิ่งพันธ์นั่งคอพับอยู่ในรถอาการไม่สู้ดี
ตัวเองก็กลับไปนั่งในรถของตัวเองด้วยอาการช็อก กู้ภัยมาค่ะ
ปั๊มหัวใจนายยิ่งพันธ์แต่ช่วยชีวิตเอาไว้ไม่ได้นายยิ่งพันธ์เสียชีวิตในจุดเกิดเหตุ
ส่วนนายสรุติที่ไปแทงเขาเนี่ยก็ช็อกนั่งอยู่ในรถของตัวเองอะค่ะ
ก็เลยทุบกระจกเอาคนเจ็บออกมาเบื้องต้นเนี่ยหมดสติ ก็เลยทำการประสานงานรถโรงพยาบาลพระมงกุฎมาช่วยเหลือปั๊มหัวใจ คือตอนนั้นคนขับรถเก่งนี่ไม่มีสติแล้ว
สติครับแต่ว่ารู้สึกเหมือนกับว่าตื่นตนกหายใจหน่อยแล้วก็มีการชักเกร็ง
ว่ามีการชนกันแล้วเกิดการทะเลาะวิวาสมีการแทงกันแค่นั้นเอง อ่า เขาบอกไหมครับว่าเขาเป็นคนแทง
เขาบอกว่ามันมีการทะเลาะวิวาสโดยใช้อาวุธมีดแทงแต่ไม่ได้บอกว่าใครคนแทง อืมคนขับรถเก๋งพอรู้ว่าแทงเขาจนตาย

เราให้คุณครินกระมุดโยธินนักข่าวของเรา
เดินทางไปที่นิติเวชโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ
ไปเจอกับน้องชายของผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเสียชีวิตพี่ชายยังนั่งกินก๋วยเตี๋ยวกับลูกชายอยู่ที่บ้านอยู่เลย

แล้วก็กลับบ้านแถวแถวนนทบุรี
ตัวเขาเนี่ยเพิ่งเดินทางกลับจากนครสวรรค์ถึงกรุงเทพ
พอมาถึงปุ๊บก็รู้ข่าวว่าพี่เสียชีวิต
ตอนนั้นช่วงเวลาเคอร์ฟิลล์พอดีก็เลยไปโรงพยาบาลไม่ได้รอถึงเช้าอะค่ะ
ก็ตกใจมากแล้วก็คาใจมาก
อยากรู้ว่าอะไรเป็นสาเหตุถึงขั้นที่ต้องแทงพี่ชายเขาตาย
คู่กรณีที่บอกว่าไปหาว่าพี่ชายเขาถือปืนลงมาข่มขู่เนี่ย
เขายืนยันว่าพี่ชายเป็นอดีตตำรวจก็จริงแต่ตอนนี้เป็นทนายความ
ไม่เคยพกอาวุธติดตัวไปไหนนะคะ
ตำรวจกับกู้ภัยที่ค้นรถของพี่ชายก็ไม่เจออาวุธปืนอะไรตามที่อีกฝ่ายกล่าวอ้าง
แล้วก็เลยบอกว่าถ้าผู้ก่อเหตุจะมาขอขมาศพ
ก็ยินดีนะเพราะว่าญาติญาติเองก็อยากจะถามคำถามหลายอย่างมาก
กับตัวผู้ก่อเหตุนะคะ ครับ
อยากจะถามนะฮะว่า เอ่อมันมันต้องทำขนาดนี้เหรอ อ่า
แล้วเห็นว่าเขาก็เหมือนออกมาให้ข่าว
ว่าเหมือนพี่ชายผมเนี่ยถือปืนลงไป
แต่ผมก็ได้รับการยืนยันจากทางตำรวจ กับทางกู้ภัยแล้วเนี่ย

แล้วพี่ชายเราก็ไม่เคยมีเรื่องเล่นปืนเล่นอะไรเขาไม่ได้เล่น
ไม่ได้เล่นปืนแล้วไม่พกปืนด้วย
ทีมข่าวของเราก็เดินทางไปที่ศาลาสามวัดน้อยนพคุณเขตดุสิตค่ะ
เป็นสถานที่ตั้งศพของผู้เสียชีวิตนะคะ
แน่นอนบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
เพราะว่าญาติญาติยังทำใจไม่ได้กับการเสียชีวิตของนายพันพฤษ

ก็ทางครอบครัวบอกว่าก็ไม่หนักใจเรื่องคดี
เพราะผู้ก่อเหตุเนี่ยตอนแรกมีรายงานข่าวบอกว่า
ผู้ก่อเหตุเป็นหลานชายของข้าราชการระดับสูง ครับ
แต่ว่าทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตบอกว่าก็ไม่หนักใจค่ะ

ก็ว่ากันไปตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ
เรื่องของคดีเนี่ยค่ะทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับตำรวจมาให้ด้วย
พันตำรวจเอกชนะวรสิน สุภนารักษ์ผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลมักกะสัน
ทางตำรวจบอกว่าเบื้องต้นก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
คดีนี้เนี่ยโทษระวังคุกระวังโทษจำคุกตั้งแต่สามปีถึงสิบห้าปีนะคะ
รวมไปถึงข้อหาพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
สำหรับข้อหานี้มีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
แจ้งข้อหาไปแล้วค่ะนายสรุติเนี่ยได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว
ชั้นพนักงานสอบสวนไปนะคะเพราะว่าญาติมาขอประกันตัวไป
โดยใช้หลักทรัพย์เป็นเงินสดสองแสนบาท
เพิ่งประกันตัวไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี่เองค่ะ ครับ